โมโหใหญ่เลยคือไปขอตังค์ลุงซาเล้ง

พอไม่มีก็ไม่ให้ไม่ให้หมอนี่โมโห

กระโดดขึ้นไปบนซาเล้งแล้วก็ไปทำให้รถเสียหลัก
ปรากฏว่าลุงเนี่ยตกลงมานะครับ
คุณผู้ชมฮะหัวกระแทกพื้นลุงเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวไปดูฮะ
คลิปนี้ลูกสาวของคุณลุงที่ขี่ซาเล้ง

ได้เธอเล่าแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์
ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมระหว่างที่เธอ
นั่งซ้อนท้ายนะครับรถซาเล้งนะครับ
ที่มีคุณพ่อเป็นคนขี่เนี่ยนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มานะแต่มาขอตังค์ร้อยหนึ่ง

ไม่ให้นะครับชายคนดังกล่าวก็บอกว่าถ้าไม่ให้เดี๋ยวจะโดดขึ้นรถนะ
เธอก็ย้ำว่าไม่ให้แล้วอย่ามายุ่ง
จากนั้นผู้ชายคนนี้ครับก็ดึงท้ายรถซาเล้งเนี่ย
ไม่ให้พ่อขับรถไปเธอก็เลยลงไปไล่
แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยคราวนี้วิ่งมาด้านหน้าคุณผู้ชมคุณพระราพร
วิ่งมาด้านหน้าซาเล้งนะฮะแล้วกระโดดขึ้นรถ
มันก็เสียหลักสิครับนี่นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่มา
ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ดีนะ สภาพดีนะมาขอตังค์ซาเล้งพี่ซาเล้งเขาทำไมเนี่ย นะฮะ อืม ค่ะ
คราวนี้รถเสียหลักครับไปชนทางเท้า
ทำให้พ่อเนี่ยตกจากรถหัวกระแทกพื้นถนนฮะ
ตอนแรกเธอตั้งใจว่าจะวิ่งตามคนก่อเหตุไป
แต่เห็นพ่อนอนนิ่งไปแล้วเป็นห่วงพ่อก็เลยกลับมาดูพ่อก่อน
นี่ครับโฉมหน้าผู้ก่อเหตุเห็นภาพชัดเจน
หลังเกิดเหตุพ่อถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช
คุณหมอบอกว่ามีเลือดออกในสมองนะฮะ
แต่ขณะนี้พ่ออาการดีขึ้นแล้วคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวไปพบกับนายสุวิโรธ
อวกาศกุลหรือว่าลุงโรธ
ลุงโรธเป็นคนขี่ซาเล้งนี่ฮะลุงมาเล่าได้แล้ว
ลุงบอกว่าตอนนั้นนะจอดรถรอลูกอยู่นะ
ไม่ให้เขาก็กระโดดขึ้นซาเล้งมาเลยนะครับ
แล้วก็เป็นอย่างในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
ลุงโรธยืนยันว่าไม่รู้จักและไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อนเลยนะ
เขาดึงท้ายรถซาเล้งผม ผมก็บอกว่าปล่อยปล่อยปล่อยถ้าเสร็จปุ๊บ สักพักเขาก็

บ่อยเดี๋ยวลูกสาววิ่งมาหาเขาอะ เขาก็ปล่อยซาเล้ง
แล้วผมก็ขับไปหน้าแล้วเขาก็โดดขึ้นซาเล้งผม กระโดด อืม

ซาเล้งก็บิดคันเร่ง ผมก็จับมือเขา อืม

แล้วรถมันก็เสียหลัก ชนท้ายรถยนต์มั้งแล้วก็ ชนฟุตบาท แล้วผมก็ไม่รู้เรื่องเลย เขาบอกเราว่ายังไงขอตังค์ร้อยหนึ่งหรืออะไร?

บอกขอตั้งร้อยก่อน งั้นไม่ปล่อยไม่ลง
นายวรากรคำมะลึกเป็นหนึ่งในคนเห็นเหตุการณ์
แต่พอหันไปอีกทีอ้าวเห็นรถเสียหลักซะแล้ว
ยังมีข้อมูลบอกว่าแถวนี้เนี่ยมีคนเร่ร่อนมาขอเงินบ่อยนะ
แต่ในกรณีนี้ผมว่าไม่ใช่เป็นพวกลีดไถ
เพราะขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
คนเร่ร่อนคงจะไม่มีมอเตอร์ไซค์ขนาดนี้ขี่หรอกนะครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดชัดอยู่นะครับ ค่ะ